ห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมาอยู่ดีดีนะคะ
มีนักท่องเที่ยวที่เคยมาเที่ยวที่นี่เป็นคนต่างถิ่นนะคะ
เอาก้อนหินมาวางคืนเอาไว้ที่หน้าวัด
ก้อนคาดว่าคงจะแอบหยิบไป
แล้วไม่รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรอาถรรพ์หรือเปล่า
ถึงขั้นคือไม่ได้ต้องย้อนกลับมาอีกรอบแล้วก็เอาหินมาคืนนะคะ
เพราะว่าที่นี่นะคะถือว่ามีโบราณสถานเก่าแก่นะคะก็คือปรางกู่ศิลาขัน
เก่าแก่อายุสองพันปีได้ค่ะ
นายศิวเสกสันโทรำประหลัดอาวุโสอำเภอห้วยแถลง
มนูศักดิ์แสงสุกผู้ใหญ่บ้านบ้านกู่ศิลาขันก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เพราะมีชาวบ้านมีพระจากต่างจังหวัดที่มาเที่ยวปรางกูศิลาขันเอาก้อนหินมาคืน
สี่ห้าก้อนมาวางเอาไว้หน้าวัด
คาดว่าชาวบ้านและพระพิสุกกลุ่มนี้นะคะ
น่าจะแอบมาขโมยก้อนหินที่อยู่บริเวณสถานที่โบราณที่อยู่กลางหมู่บ้านนะคะ
คือเหมือนแอบหยิบไปเอากลับไปบ้าน
หลังจากที่เอาก้อนหินไปแล้วน่าจะเจอเรื่องราวแปลก
อาจจะแบบหยิบไปแล้วเจ็บป่วย โดนตามไปหลอกหลอน โอ้โห
ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุขเลยแอบเอาไปคืนค่ะ
เอาไปวางไว้หน้าวัดแต่ไม่เจอคนนะคะ

หินที่เอาไปวางเอาไว้หน้าวัดสี่ห้าก้อนอะเหมือนกับคนเอามาคืนเพราะว่าวางอยู่ผิดที่ ครับ

นายมนูศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านกู่ศิลาขันบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปนำก้อนหินหรือขโมยข้าวของต่างที่อยู่ในพื้นที่นี้ไปเลยนะครับ
หากเอาไปแล้วจะเจอกับเรื่องราวต่างมักนำกลับมาคืนทุกครั้ง ไม่มาคืนเองก็ส่งมาคืน
ก็เลยฝากเตือนคนที่แอบขโมยวัตถุโบราณขโมยก้อนหินต่างในพื้นที่แถวนี้ให้ระวังนะครับ
จะเจอเรื่องราวที่แปลกประหลาดกับตัวเองเกิดขึ้น
เนี่ยครับที่ว่ามีเคยมีคนเอาหินเอาอะไรไปแล้วเอากลับมาคืนเป็นยังไงครับ
ก็เขาจะออกตัวออกร้อนเลยจะฝันเกี่ยวนะครับ มีพระสงฆ์จากเดินทางจากอำเภอประมาณพุทธิพุทธิสงฆ์แล้วก็ของอำเภอพยัคฆ์บ้านหันหี ท่านมานะครับเป็น
เป็นพระอยู่บ้านหันหี นะครับมาเดินทางมาเอาไปแล้วก็ รู้สึกไม่สบายใจ เป็นร้อนอยู่ในตัวนะครับตามที่ท่านแจ้งนะครับท่านก็ได้เอากลับมาคืนมาส่ง นะครับ
แล้วก็ พระสงฆ์รูปนั้นก็ยังไม่ได้สึกนะครับก็ยังเดินเทินมาเยี่ยมเราอยู่ เรื่อยๆ
ปรางกู่ศิลาขันเป็นโบราณสถานเก่าแก่อายุกว่า สองพัน ปีนะครับท่านผู้ชมครับเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของคนสมัยโบราณ
ยุคพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดผู้สร้างปราสาทหินพิมายครับ สถานที่โบราณแห่งนี้ยังอยู่ในช่วงสำรวจบูรณะซ่อมแซมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีของหมู่บ้านในพื้นที่นะครับ อืมค่ะ
ก็ไปก็ดูไปชมใช่นะไม่ควรจะเอาอะไรไป จริงค่ะ
ใบไม้ดอกไม้ก็ยังไม่ให้เด็ดกันเลย ทุกที่แหละนะคะ
ก็แค่แบบดูด้วยตาสัมผัสความสวยงามครับ